คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูประเพณีปีใหม่เมือง
ที่ของชาวล้านนากันหน่อยละกันนะคะ
คือวันที่ สิบหก เมษายนเขาจะเรียกว่าเป็นวันปากปี
แล้วเขาก็จะมีการเอาแกงขนุนไปแจกจ่ายกัน
เพราะเขาเชื่อว่าแกงขนุนมันจะเสริมความเป็นสิริมงคล

นี่เลยค่ะเลยพาคุณผู้ชมไปที่วัดนี้ค่ะ
วัดขวงแก้วหรือว่าวัดคุ้มนะคะ
วัดคุ้มเนี่ยอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ทั้งพระแล้วก็สามเณรรวมถึงชาวบ้าน
เขาเก็บลูกขนุนที่วัดปลูกเอาไว้
ช่วงนี้ต้นขนุนที่วัดก็ลูกดกเหลือเกินค่ะ
นี่เห็นไหมเอาขนุนมาเพื่อจะทำแกงขนุนค่ะ
โดยพระครูสังวรคุณเจ้าอาวาสวัดก็บอกนะคะ
บอกว่าช่วงสงกรานรวมถึงเป็นช่วงโควิดแบบนี้ด้วย
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ออกนอกบ้าน

วัดเองก็เลยเก็บขนุนเอาไปแกง
เพื่อให้ชาวบ้านได้รับประทานจะทำเป็นโรงทานขึ้นในวัดเลย
แล้วก็จะแจกจ่ายให้กับชาวบ้านตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ

ครับ ทีนี้วันที่ สิบหก เมษาเนี่ยชาวบ้านทางภาคเหนือหรือว่าชาวล้านนา
ที่ถือว่าอยู่ในช่วงวันสงกรานหรือว่าวันปีใหม่ไทย
ชาวล้านนาเขาจะเรียกว่าเป็นประเพณีปีใหม่เมืองใช่ไหมคะ
ปีใหม่เมืองนะฮะวันที่สิบห้าเป็นวันเถลิงศกเป็นวันพญาวัน

แล้วก็ทางภาคเหนือเขาจะเรียกว่าวันปากปี
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาแบบเป็นภาษาเหนือเลยเขาจะต้องออกเสียงไงคุณ
ก็ปากปี ปีภาษาเหนือก็ปีนะปีใหม่เมือง
ใช่ก็นี่แหละค่ะเป็นวันที่สี่ของประเพณีสงกราน
ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งในเทศกาลปีใหม่นะคะ

แล้วก็ชาวล้านนาเขาก็จะแกงขนุนกินกันค่ะ
เขาเชื่อว่าเวลากินแกงขนุนแล้วเนี่ยมันจะช่วยไง
หนุนนำส่งหนุนให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง
ประกอบกิจการงานใดก็สำเร็จ
มีคนมาอุดหนุนค้ำจุน
แล้วก็เกิดความเป็นสิริมงคลในครอบครัวแล้วดูสิคะ
ครอบครัวก็จะอยู่ร่วมกันตำเครื่องตำพริกแกง
แล้วก็ไปทำแกงขนุน คุณอยากรู้ไหมว่าเครื่องพริกแกงมีอะไรบ้าง
เครื่องพริกแกงสำหรับแกงแกงมนุนนะ
แกงบะหนุนนะภาษาเหนือนะฮะ
ก็พริกแห้งกระเทียมหอมแดงกะปิเกลือ
อกจากนี้นะคุณยังมีพวกซี่โครงหมูก็ได้

มะเขือเทศชะอมนะครับชะพลูหั่นหยาบก็ได้
ส่วนขนุนนะคุณที่เมื่อกี้เห็นเขาไปเก็บเนี่ย
ต้องเลือกนะต้องใช้ขนุนอ่อนที่เม็ดยังไม่แก่
ก็จะทำให้ขนุนเปื่อยง่ายแล้วเวลาทานมันอร้อย
นอกจากมีแกงบะหนุนแล้วก็มี ตำบะหนุนด้วย

ก็จะกินกันในช่วงเทศกาลที่ปีใหม่แบบนี้
และเทศกาลที่เป็นแบบมงคลนะคุณหรือไม่งานแต่งงานเขาก็ทำนะ
สำหรับชาวล้านนาเนี่ยฮะโอ้อยากกินแล้วว่า
นี่คือพอเห็นคุณบอกเครื่องแกงดิฉันก็อยากรู้ว่าเครื่องแกง
แต่ฉันอยากชิมมากกว่าแล้วอยากชิมจากฝีมือคนเหนือ

ผมทำไม่เป็นเดี๋ยวผมซื้อมาฝาก